ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณดูตรีร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้นะครับในเพลงที่สี่รับไปเลยสี่หมื่นบาทครับ
ดีใจด้วยจริงดีใจด้วยจริง
ความมั่นใจของคุณได้กลับมาแล้วนะครับคุณหนูตรี
ให้ฉันตายก่อนที่รัก

คุณสันติดวงสว่างผลงานการแต่งและดนตรีโดยคุณจิตกร

เพลงที่ห้านี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า

ร้องได้

แต่ว่ามี มีข้อควรระวังสำหรับเพลงนี้ตรงไหนครับ

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นไหนเนี่ยเก่าสุด

ตัวช่วยยังเหลืออยู่นะถ้าเกิดว่ามันเนี่ย
กลัวจะพลาดตรงนี้แหละตัวช่วยก็ยังมีเหลืออีกสองตัว
ฟังอินโทรไปแล้วในเพลงที่ห้า

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อยากได้ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อน

ตอนนี้นะครับเลือกไปแล้ว

ตอนนี้เหลือแผ่นที่๒แผ่นที่๓

สี่ค่ะ สี่

คราวที่แล้วเลือกไปก็อยากได้

คราวนี้อยากได้ฟังเพลงโจทย์หนึ่งท่อน

ว่าศัยศาสตร์นี่ต้องไปศึกษากันอีกแล้วล่ะฮะ ใช่

ว่าจะใช่ฟังเพลงโจทย์หนึ่งท่อน

ตัวช่วยของคุณหนูตรีก็คือ
ขอบคุณ

ตัวช่วยของคุณหนูตรีก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ใช้ตัวนี้ได้แล้วถ้าเปิดเจอฟังเพลงต้นฉบับก็ดีไป
หรือเปลี่ยนเพลงหรือเพลงเก่ง แล้วเพลงเก่งนี่ก็ร้องผิดได้หนึ่งคำด้วยนะ
ถ้าเปิดได้เพลงเก่งอ่าคิดให้ดีตกลงว่าจะเลือกต่อหรือไม่ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็เอาเถอะ เลือกค่ะ เลือกนะครับเอาละครับ
ตอนนี้เหลือโทรหาคนรู้จัก เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
ฟังเพลงโจทย์หนึ่งท่อน ตอนนี้เลือกไปแล้วนะครับ สี่อัน
แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สี่เหลือแผ่นที่สอง สาม ห้า หก
แผ่นที่ห้าค่ะ แผ่นที่ห้าครับ เอาละ
ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณหนูตรีในการแข่งขันนี้นะครับ
หมายเลขห้านะครับแผ่นที่ห้าก็คือ
อ

เก่ง เปลี่ยนเพลงครับ

ตอนนี้คุณหนูตรีมีตัวช่วยที่จะใช้ในเพลงนี้ได้สองตัว
ก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำกับเปลี่ยนเพลง
ถ้าฟังอินโทรที่จะเปิดให้นี่คือเพลงที่จะเปลี่ยนฟังแล้ว ค่ะ
มันยากก็ร้องเพลงเดิมแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำ
หรือเปลี่ยนไปเพลงใหม่ก็ร้องผิดได้หนึ่งคำเหมือนกัน นะฮะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับมาฟังกันก่อนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงตัวช่วยที่จะเปลี่ยน มาเลยครับ

มันเป็นยังไงครับเพลงนี้กับเพลงก่อนนี้เพลงไหนยากกว่ากันฮะ
เพลงใหม่เนี่ยไม่มั่นใจหลายคำมากกว่าเพลงแรก
ตอนนี้ฟังไปแล้วมาตอบก่อนนะครับ
จะใช้สิทธิ์นะครับ

เพราะฉะนั้นคุณหนูตรีเลือกที่จะร้องเพลงเดิม

ถ้าร้องได้นะครับรับหกหมื่นบาทนะครับ

แต่ยังไงขอให้ได้กันแล้วกันนะ

เอาละครับตั้งใจให้ดีนะครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลงมาครับ

โอ้เข่งน่าไม่รู้

ผู้ใครนั่นนิ่งเป็นบา
นี่แค่มองสบตา
ห่างกันตั้งสี่วา
ใจหายวาบ
หูย เท่จริง
ฮือ บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาบ
ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ
งาบสดีไหมเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
อุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาๆ
หน้ากระซิกเบียดกายกระแสะ
และวางมือแม่ไว้บนหัวเขา
อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย
หือ หล่อจัง อาหา
มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย
ถ้าของงามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผย
จะนั่งเขาเกยคุยด้วย
ทั้งคืน เป็นห่วงเหลือเกิน
เป็นไงร้องไปตรงไหนกังวลไหมฮะอืออ่าฮะ เท่าที่ร้องเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าถ้าหากว่าไม่ไม่ผิดเวอร์ชั่นต้นฉบับเนี่ยคือถูกเมื่อกี้ สมมุติว่าเกิดไม่ได้ขึ้นมาอะเหลือสองหมื่นเป็นไงไหม เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าได้สองหมื่นหรือว่าได้หก

หกหมื่นได้ยังไงก็ยังไม่พอซื้อที่หรอก
แต่ว่าอย่างน้อยก็อาจจะเอาไปปรับปรุง

แล้วก็อาจจะบางส่วนเนี่ยแบ่งทำบุญถวายวัด
มาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็เอาใจช่วยคุณหนูตรีด้วย
เพลงที่ห้านะครับ

คุณหนูตรีนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลง
ห้า มูลค่า

คุณหนูตรีร้อง
ได้ได้ได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

โอ้ย
ร้องได้ให้ร้อง

ใจเย็นถ้าร้องได้แบบนี้

ไว้เอาตัวช่วยคืน
ไม่ผิดครับร้องไม่ผิดเลย

เจ๋ง

ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
คุณพุ่มพวงเปลี่ยนสไตล์การร้องงานเพลงโดยครูวิเชียนคำเจริญอีกแล้ว
ดนตรีและคุณอเนกรุ่งเรืองมาคุณวิเชียนนี่เหมาเลยนะฮะ
เอาละครับคุณหนูตรีตอนนี้มีหกหมื่นเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงที่หก
อินโทรให้ฟังถ้าไม่มั่นใจถ้าหยุด รับหกหมื่นบาท
แต่ถ้าเลือกเล่นไม่มีตัวช่วยแล้วคิดให้ดีถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เพลงที่หกนะครับมูลค่าแปดหมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ
อุ้ยมันจะไม่อุ้ยอันนี้นิ่ง เปรี้ยวปากเหมือนกันอยากร้อง

ตอนนี้คือถ้าจะเล่นเนี่ยคือต้องร้องให้ถูกต้อง อย่างเดียวเท่านั้น
กว่าเพลงจะจบดนตรีจะหยุดลงไปนะฮะ
ถ้าทำได้ถึงจะได้แปดหมื่นบาท
แต่ถ้าพลาดหกหมื่นที่มีอยู่จะเหลือสามหมื่นบาท

ฟังอินโทรไปแล้วครับคุณหนูตรี
เพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

คิด

ตินี่เราอะนึกว่าไม่มีสติ

โนมีสตินี่ไงถึงได้มีสตางค์
รับไปเลยนะครับหกหมื่นบาทครับ
นำไปอุปถัมภ์ค้ำชูกิจการของตัวเองนะฮะ
แล้ววันหน้าวันหลังเวียนมาบรรจบสมัครมาได้อีก
วันนี้นะครับเราก็ปิดแคมเปญนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งรวมพลคนช้ำคุณหนูตรี
เป็นคนสุดท้ายนะครับของโครงการนี้
แล้วก็มาแก้ช้ำได้สำเร็จนะครับรับไปถึงหกหมื่นบาทนะครับ
คราวหน้าเราก็จะเริ่มกันเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณหนูตรีนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมก็อยากแบบนี้นะฮะก็สมัครกันเข้ามาได้ในรายการของเรา
อยากได้เงินอยากมีความสุขแบบนี้สมัครกันเข้ามาเลยนะครับ
แล้วกลับมาพบกับพวกเรานะคะความสนุกคื้นเครงนะคะ
เกมโชว์ที่มีเสียงเพลงอันภัยร้อแล้วเนื้อร้องที่ถูกต้องนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาบ่ายโมงนะคะ
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์สนุกขึ้นเครงแบบนี้ค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพวกเราขอกล่าวคำว่า

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กดครับ น้ำส้มครับ น้องน้ำส้มสาวเสียงใสใจกตัญญู
ถ้วยรางวัล เยอะมาก
มันจะมหาศาลอะไรขนาดนั้นสี่ห้าร้อย

ไปไม่กลับมาเลยบางกร
วยไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
หนูก็เคยฟังเพลงนี้แต่ว่าไม่ได้ร้องอย่างนี้นี่นะ

สาวบางกรวยนั่นเท่จริงๆ สาวบางกรวยมันโก้จริงๆ

ครั้งนี้หนูตีก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่า

ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อที่ได้
แล้วก็ขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
ที่ให้กำลังใจหนูตรีมาโดยตลอด
โดยเฉพาะทางรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
ที่ให้โอกาสหนูตรีมาแก้ตัวอีกครั้ง